ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตรังค่ะคือพ่อเนี่ยโกรธแค้นแทนลูกสาว
ก่อเหตุยิงอดีตลูกเขยตายคาที่เลยนะคะคือประเด็นคืออดีตลูกเขยคนนี้
กับลูกสาวผู้ก่อเหตุไปหกปีแล้วแต่พยายามจะง้อขอคืนดีตลอดเวลา
พอง้อไม่สำเร็จก็ขู่ ขู่สารพัดเลยสุดท้ายเนี่ย ครับ
ทนไม่ไหวยิงใส่แต่ยิงถึงขั้นที่ตามตัวของผู้ตายอะ
เป็นรูกระสุนแบบสิบกว่ารูนะพี่อุ๋ยแล้วปลอกกระสุนตกอยู่ยี่สิบปลอก
โอ้โหคือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตัวผู้ก่อเหตุเอง
ก็คือพ่อของฝ่ายหญิงมีประวัติคดียิงคน
แต่ว่าผู้ตายเองก็มีประวัติคดียาเสพติดด้วยปืนที่ใช้ก่อเหตุคือปืนเก้ามอมอนะคะ
นายนิคมคงจันทร์อายุหกสิบสี่ค่ะอาสาสมัครตำรวจบ้าน
เป็นผู้ก่อเหตุนะคะยิงนายประพันธ์น้ำแก้วหรือในบ่าวอายุสี่สิบหก
เป็นอดีตลูกเขยเสียชีวิตอยู่ในบ้านของนายนิคมเลยค่ะ
เสียชีวิตคาที่แล้วคุณผู้ชมคะตามตัวของผู้ตายเนี่ยนะ
ตำรวจพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ปลอกกระสุนปืนหัวกระสุนปืนเกลือนเลย
เกลือนหน้าบ้านเกลือนในบ้าน

กลางบ้านเลยค่ะพบร่างนายประพันธ์หรือในบ่าว
นอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
นายนิคมผู้ก่อเหตุเป็นอดีตพ่อตาของคนตาย
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนไปมอบตัวกับตำรวจ
เอาปืนไปด้วยปืนเก้ามอมอที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วสารภาพเลยนะคะว่าก่อเหตุยิงในบ่าว
ยิงเสร็จขับรถออกจากบ้านไป สองสามกิโล ครับ
ถามว่าทำไมถึงยิงก็เนี่ยแหละค่ะ
อ้างว่าโกรธแค้นแทนลูกสาว
อดีตลูกเขยคนนี้หาเรื่องทะเลาะบ่อยมาก

ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานายนิคมฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
ทีนี้ค่ะลูกสาวของผู้ก่อเหตุ

นางสาวสุนารีคงจันทร์อายุสี่สิบสามนะคะคุณเหม่งนะคะ
เธอบอกว่าเธอกับผู้ตายมีลูกด้วยกันสี่คน

แต่ผู้ตายก็มาที่บ้านหลังนี้บ่อย
มาง้อขอคืนดีอะไรแบบนี้ค่ะ

ถ้าไม่ให้กูอยู่ไม่กูตายมึงก็ตาย

รีบขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านพี่สาวของในบ่าว

ให้มาคุยกับผู้ตายให้กลับไปนอนที่บ้าน
โอ้โหแต่ก็สุดท้ายได้ยินเสียงปืนดังขึ้น

ยิงอดีตสามีตายแล้ว
ที่พัว ซึ่งก็ตั้งกระบอกตอนนี้นะว่ามันพัวแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว

มันว่าเออกันแม่กูอยู่ค่ะ

ไอ้นี่คือสามีเลย

มันจะไม่อะไรเลย มันบอกไปไหนก็ไม่ได้ทำงานก็ทำไม่ได้ ซึ่งเราต้องรับไม่ได้เนี่ย
คุณผู้ชมคะนางสาวสุนารีบอกว่าที่ผ่านมา
มีปัญหาทะเลาะกับในบ่าวผู้ตายบ่อยมากค่ะ
เป็นเรื่องหึงหวงผู้ตายสั่งห้ามคุยกับใครเลย
ห้ามคุยกับใครแม้แต่คนเดียวห้ามออกจากบ้านนะคะ
ไปทำงานยังไม่ได้เลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะคือห้ามไปไหนเลย แล้วผู้ตายเสพยาเสพติดตลอดเธอเลยตัดสินใจขอเลิกพอ อะไรจะหึงขนาดนี้
ก็ถามเธอตลอดนั่นแหละแต่เธอก็ไม่ค่อยได้เล่าอะไรให้ฟังแต่เธอก็
ไม่รู้จริงนะว่าทำไมพ่อถึงตัดสินใจก่อเหตุยิงอดีตสามีเธอขนาดนี้
พี่สาวของผู้ตายค่ะนางปริยานันหรือแม้นนะคะ
อายุสี่สิบเก้าก็เล่าให้ฟังว่า
ก็น้องชายทะเลาะกับอดีตภรรยาบ่อยจริง
หึงหวงนี่แหละจนเลิกรากันไป
แต่น้องชายก็ไปที่บ้านอดีตภรรยาบ่อย
ก็ต้องซื้อของกินของใช้ไปให้ลูก
ที่พิการที่ไปหาก็ไปหาเรื่องลูกเขาบอกแบบนี้
คือจากการตรวจสอบเนี่ยนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่า
ทั้งผู้ก่อเหตุและผู้ตายเขาก็มีประวัติเกี่ยวกับคดีนะคะ
นายนิคมผู้ก่อเหตุเคยต้องคดีเคยผัวพันในคดียิงสองสามีภรรยา
เมื่อหลายปีก่อนตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวสู้คดี
ส่วนในบ่าวผู้ตายก็เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติด
ธันวาคมปีที่แล้วและเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเยอะเลย
ต่างฝ่ายต่างเคยมีคดีติดตัว
ทีนี้เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูทางเดินช่วงกลางบ้านนะนะจุดที่พบร่างในบ่าวผู้ตาย

เรื่องที่ผู้ตายทะเลาะกับอดีตภรรยา
และหลานที่พิการก็อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังว่า
ทั้งสองคนเขาทะเลาะกันจริง

ก็ผู้ตายชอบหาเรื่องทะเลาะกับอดีตภรรยา
นายนิคมพ่อของฝ่ายหญิง
เอาปืนยิงเนี่ยนัดแรกคือที่ห้องโถงของบ้านนะคะ
แล้วตัวผู้ตายวิ่งหนีไปที่กลางบ้าน
แล้วก็ไปนอนตายอยู่ตรงนั้นนะคะ
ตาก็เถียงกับคุณพ่อ
แล้วก็เถียงไปเถียงมา
ตาก็ชักปืนยิงพ่อ

ว่าจะออกไปประตูหลังแต่ก็ไม่ทัน

ปืนก็ยิงตามหลังเมื่อตอนวิ่งไง

ที่เขาเถียงกับคุณพ่อเนี่ยเรื่องที่เถียงกันมันเรื่องอะไร อืมก็พ่อตาไม่พอใจที่ว่า มา รบลูกสาวก็ มัน ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าไปติดใจ มาหาเรื่องลูกสาว เขา
เรื่องยิงเยอะเกินไป เหมือนกับว่าเหมือนกับว่า เขาโกรธแค้นเหมือนกับว่าผู้ตายได้
นี่ไงเหมือนที่พี่ชายของผู้ตายบอกว่าก็เข้าใจว่าเขาทะเลาะกัน

มาหาเรื่องของพ่อครับใช่
บ้านของผู้ตายวันนี้นะคะญาติญาติก็มารวมตัวกันเตรียมไปรับศพ
เพื่อมาประกอบพิธีทางศาสนาช่วงบ่ายพรุ่งนี้
นางบุญจิตพี่สาวของผู้ตายบอกว่า
น้องสะพ้ายชอบมานั่งที่บ้านเป็นประจำ
วันเกิดเหตุก็เดินมากรีดยางข้างบ้าน
น้องสะพ้ายก็ไม่รู้ว่า
ลูกก็จะไหมอ่ามันได้กับกงกับก้าวได้ก็คือป้าไปไอ้แต่คือเมีย เมียแต่ว่าคือรบกันอยู่ประมาณนั้นคือเมียนี่ไม่อยู่แล้ว อ่า แต่ว่าผู้ชาย ครับ
คือมันก็เป็นคนรักเมียเข้าใจไหมมันคือคนรักเมียเอ่อตึงไงได้ได้ก็คือได้ตั้งปี แต่ตอนเกิดเอ๊ะมันไม่ได้รู้ไม่ได้รู้แม่แต่นิดเดียว
แค่นี้พอมาก็มันไม่ได้แรงได้เลย แต่ฟังข้อมูลแล้วก็ดูเหมือนว่า
ฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายถึงแม้จะเลิกกันไปหกปี

แต่คุยกันไปคุยกันมาก็เหมือนกับทะเลาะกันบ่อยจริง
ทีมข่าวก็พยายามจะคุยกับทางญาติของนายนิคมผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ญาติขอไม่พูดคุยกับนักข่าวของเรานะคะ
ก็ให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลจริง
ทีนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลล่าสุด
พบว่านายนิคมผู้ก่อเหตุได้ประกันตัวค่ะ
ได้ประกันตัวใช้หลักทรัพย์เป็นเงินห้าแสนบาท
ผู้กำกับการสพรัศดาก็ให้เหตุผลในการให้ประกันตัวก็คือ
นิคมผู้ก่อเหตุเขามอบตัว
เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปด้วยไม่ได้มีพฤติการหลบหนีอะไร
ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานส่งฟ้องต่อไปนะคะ